เก่งเหลือเกินกับเด็กผู้หญิงคนชรา

คนร้ายคนก่อเหตุเป็นคนอ้วนผอม
อ้างว่าลุงเนี่ยขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉียวกระจกรถของเขาลงมาเรียกค่าเสียหาย
ทีนี้พอลุงบอกไม่ให้ ไม่มีก็เลยทำกับลุงแบบนี้เลยค่ะอืม
โอ คือรุนแรงกันขนาดนี้เลยนะคะอื้ ม ครับ
ตามข่าวบอกว่าแค่เรื่องเฉียวชนคุยกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องใช้กำลัง
ทีนี้เหตุการณ์นี้ค่ะเช็คแล้วเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดง
โรงพยาบาลสมุทรสาครที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวระบุบอกว่า
เนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์มาติดไฟแดงที่หน้าโรงพยาบาล
และรถมอเตอร์ไซค์ของลุงก็ไปเฉียวกระจกรถเก๋ง
แต่ก็ไม่ถึงกับแตกไม่หักด้วย
แต่ว่าคนขับรถเก๋งลงมาเรียกค่าเสียหายลุงเนี่ย สองพัน บาท
ทีนี้ลุงก็บอกไปว่าลุงมีแค่พันเดียวได้ไหม
แต่ว่าวัยรุ่นสองคนเนี่ยไม่ยอมนะคะลุงก็เลยตัดบทบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ไปเรียกตำรวจมา เออ
ทีนี้พอลุงเตรียมจะกดโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
วัยรุ่นคนผอมก็แย่งโทรศัพท์จากมือของลุงไป
แล้วก็ลงมือทำร้ายเลยนะคะทั้งตบทั้งต่อยทั้งถี่
ทีนี้พอลุงลุกขึ้นตั้งตัวได้ก็ไปหยิบอาวุธที่ใต้เบาะรถมา
เอามาไล่ทุบกระจกรถ ของ คนร้าย นี่ นี่ ไงจังหวะนี้ฮะ
จังหวะนี้นะคะ แล้วรถออกไปแล้ว ตีทันไปสักสองทีละสามที แล้วจังหวะนี้คนร้ายก็ขับรถหนีไปได้
พร้อมกับโทรศัพท์ของลุงด้วยนะคะที่ติดมือไปด้วย
เอาไปด้วยเลยนะคะสรุปก็คือเอาโทรศัพท์ของลุงไปอีก
ส่วนคุณลุงตอนนี้นะคะไปหาหมอแล้วต้องเย็บไปถึงสามเข็มด้วยกัน
บาดเจ็บเลยอะโดนทำร้ายขนาดนี้

เหมือนแก๊งตกทรัพย์เลยอะคือหาเรื่องเอาเงินเขาอะ
แล้วทำร้ายแบบทั้งเตะทั้งต่อยเลยอะ
ทีนี้ชาวเน็ตเนี่ยแสดงความเห็นนะคะแนะนำให้ลุงไปแจ้งความ
เพราะว่ารักษณะแบบนี้อย่างที่คุณจุธารัฐบอกเข้าข่ายกันโชคทรัพย์นะคะ
บางคนเนี่ยบอกว่านี่มันปล้นกันชัดพวกตกทรัพย์แน่
บางคนชื่นชมลุงนะคะที่ใจสู้มากแต่ว่าคราวหน้าหากคนร้ายหนีไปแล้วเนี่ย
ลุงเองก็ไม่ควรตามไปเอาคืนแบบนี้
ทีนี้ถ้าพวกนั้นย้อนกลับมาเนี่ยจะเป็นอันตรายกับตัวลุงนั่นแหละนะคะ